ท่านผู้ชมครับที่ชัยภูมิภาวะกันเลยทีเดียว
วิบวิบวับวับชาวบ้านบอกกระสือแน่
นี่เขาถ่ายภาพได้ด้วย บอกคราวนี้ใช่แน่
บอกกระสือแน่นะฮะดูภาพนี่โอ้โหนี่เห็นไหม
เสียงต้องมา น่ากลัวตรงเสียงนี่แหละ
นี่ก็แสงมันขนาดนี้ทีแรกชาวบ้านบางคนบอกไม่อยากจะเชื่อ
แสงไฟหรือเปล่าพอมาดูกันอีกทีเขาบอกใช่แน่
เห็นเป็นหัวกับไส้อย่างนี้เลยเหรอ มาทั้งหัวมาทั้งไส้
มาทั้งแสงไฟ สงสัยจะมาไล่กินกบกินเขียดในคืนหลังวันพระ
นี่ฮะโอ้โหมาอีกแล้วนะฮะกระสือนะครับที่ชัยภูมินะครับ
นี่ชาวบ้านเขาเจอแล้วเขาเห็นเขาถ่ายภาพได้เป็นภาพนิ่งนะฮะ
ชาวบ้านบอกนี่คือกระสือเห็นหัวเห็นไส้ลอยมาเหนือยอดไม้กลางทุ่งนา
แล้วก็โฉบลงไปไล่กินกบกินเขียดตามห้วยตามนา
เจอที่ท้ายหมู่บ้านกุฎละลมนะฮะตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ชาวบ้านบอกนี่มันชัดเจนมากนี่เราลองแบบลากเส้นให้ดูเลยนะ
เขาบอก เมื่อก่อนเขาเคยเจอมารอบนึงมันยังแบบ ไม่ค่อยแน่ใจ
แต่คราวนี้ใช่แน่ นี่เห็นไหมมีหัว มีผม มีไส้ นี่นี่นี่
ทีมงานของเราลากลากลำไส้มาเลยนะคุณเขียนมาสอน ลากมายันลำไส้ใหญ่อะ
สุดท้ายปลายทางเลยเห็นไหม โอ้โหแล้วมาเจอเนี่ย
คืนหลังวันพระใหญ่ก็คือคืนหลังวันลอยกระทง
ก็ลากซะเป็นเส้นมันก็ดูเหมือนจริงจริงนะ เหมือน เหมือนไหม อ่า
นี่มีใบหน้าใช่ไหมฮะ เป็นแบบผู้หญิงเป็นมีผม
ชาวบ้านกุฎละลมนะครับซึ่งเป็นคนถ่ายภาพเอาไว้ได้
คุณจิตจิรัตน์นะฮะอายุสามสิบสองปีนะครับ บ้านกุฎละลมอยู่ที่บนหนองนาแซง
เมืองจังหวัดชายภูมินี่จิรัตน์นะ
จิรัตน์บอกผมถ่ายเองภาพนี้ วันนั้นเนี่ยก็คือคืน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
นั่งเล่นอยู่ที่บ้านประมาณสองทุ่มเห็นแสงไฟแบบส้มแดง
มันลอยขึ้นมาจากผืนดิน แล้วลอยถวนลมมุ่งหน้าไปที่เขตชุมชน
ก็เลยรีบคว้าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาถ่ายรูปกดถ่ายไปห้าทีถ่ายติดทีเดียว
ท่านผู้ชมต้องถามใช่ไหมทำไมจีรัฐไม่ถ่ายวีดีโอ
จีรัฐบอกผมถ่ายแล้วแหมจะถ่ายวีดีโอแสงมันค่อยจางหายไป
แล้วตอนนั้นมันทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว พอถ่ายได้รูปเดียวเนี่ย
ก็ส่งต่อต่อให้เพื่อนบ้านในชุมชนดูแล้วก็พากันมาดูที่จุดที่เจอที่แสงไฟแบบลอยขึ้นมาจากดิน
แต่พอมาถึงมันก็ไม่เจออะไรแล้ว ค่ะ

สิ่งลี้ลับเลยดิ

จีรัฐนะครับเจอกระสือครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปในจุดที่เขาบอกเขาเห็นแสงกระสือมันลอยขึ้นมาเนี่ยฮะ
แล้วถ่ายรูปได้เป็นภาพนิ่งภาพเดียว

แล้วไปเจอจอมปลวกขนาดใหญ่ครับ

มาเจอหลุมมาเจอจอมปลวก

เหมือนพอดีกับกระสือเลยใช่ไหม

อแล้วพอเอาเอามาคู่กันสิ
เมื่อกี้คู่กันภาพกับภาพร่างกระสือเมื่อกี้

มันลงหลุมได้ไหม

โอ้โหนี่เห็นไหมแม่

ต้นตะโกเนี่ยเก่าแก่เป็นร้อยปีแล้วนะฮะ
รูขนาดใหญ่ปากรูมีคราบสีขาวติดอยู่ด้วย

มีอะไรเข้าออกเข้าออกเป็นประจำหรือเปล่า

ชาวบ้านบอกจอมปลวกกับต้นตะโกเนี่ย

แถวนี้เนี่ยจะมีงูใหญ่อยู่ด้วยนะ

เพราะงูเนี่ยไม่เคยออกมาทำร้ายใคร
แล้วก่อนหน้านี้ทุกคืนวันพระ
เวลาชาวบ้านผ่านไปผ่านมาแถวนี้
ชอบได้ยินเสียงดังแบบโครมคลามโครมคลามใกล้จอมปลวก
ไม่รู้ว่าเสียงอะไรไม่กล้าเข้ามาดู ค่ะ

นี่มาดูภาพถ่ายของจีรัฐเห็นไหม

ก็ส่งให้กับพี่ป้าน้าอาในชุมชนนี่แหละ

รองศาสตราอาจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์จากมเกษตร

คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตร
อาจารย์ออสบอกไม่ยืนยันนะว่าแสงที่เห็นเนี่ยเป็นกระสือหรือไม่
แต่ขอวิเคราะห์ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่าแสงไฟที่เห็น
อาจจะเป็นแบบแสงไฟจากว่าวที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

เช่นที่ภาคตะวันออกก็มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับแสงที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
ก็จะมองไกลแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นแสงสีแดงอะไรลอยไปลอยมานะครับ
ของกลุ่มคนชนบทที่เล่นว่าวตอนกลางคืนแล้วก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าหนาวนะครับ
ลมบนค่อนข้างดีมาก
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามค่ะพี่อุ๋ย โคมลอยหรือเปล่าช่วงลอยกระทงพอดี ครับ
นึกว่าข่าวโคมลอยไม่ใช่อันนี้หมายถึงโคมลอยหรือเปล่า
แต่ต้องให้ติไปไล่จับกระสืออีกสักรอบหนึ่ง

แต่อาจารย์ออสบอกว่านอกจากเรื่องอาจจะเป็นว่าวที่ว่าวัยรุ่นเขาชอบเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นว่าวกลางคืนแล้วแบบติดไฟ แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็อาจจะเป็นอากาศยานไร้คนขับก็คือโดรน ติดไฟเอาไว้ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ
หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์พยากรอากาศ ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้นะฮะเขาก็มีอยู่นะฮะ
อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของอากาศนะครับอ่าซึ่งต้องใช้เก็บข้อมูลอ่า
ด้านภาคพื้นอากาศด้านบนก็ต้องติดดวงไฟไว้เช่นกัน
และยังมีโอกาสจะเป็นเครื่องบินที่บินตอนกลางคืนก็เป็นไปได้ คือภาพจากแสงกลางคืนอะ
มันลวงตาได้หมดนั่นแหละ ถ้าไม่เห็นกับตาจริงของคนคนนั้นจริงเนี่ย
มันก็ตอบได้ยากอย่างอาจารย์ออสท่านบอกท่านก็เห็นแต่ภาพถ่ายภาพนิ่งอะ
ที่จีรัฐเขาถ่ายได้ภาพเนี้ย ทั้งหมู่บ้านก็เห็นกันภาพนี้นี่แหละ
มันก็เป็นไปได้หลายอย่าง ก็มีจีรัฐคนเดียวที่บอกผมเจออ่า
เหมือนที่เล่าให้ฟังก็ยังสรุปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าชาวบ้านตอนนี้ก็หวาดภาวะกันไปหมด อืม
ปกติกลางคืนจะไปเฝ้าทุ่งนากันบ้างตอนนี้ก็ไม่กล้าแล้วฮะ
แต่บางส่วนก็บอกเออก็อาจจะเป็นเรื่องดีอืม
เพราะพรุ่งนี้ก็ สามสิบพฤศจิกายนแล้ว เหรอคะ?
อีกวันหนึ่งก็วันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคม
จะเป็นงวดรองสุดท้าย ก่อนสิ้นปี ค่ะ
จะไปส่องเหรอคะหรือจะไปถาม ไหนไหนไหนดูขอดูภาพร่างกระสืออีกที
ที่เราขีดเส้นลากเอาไว้ อันนี้ไม่ได้ให้ดูเพื่อจะเหมือนกระสือหรือเปล่า
ให้ดูว่าดูเป็นเลขอะไรได้บ้าง เป็นเลขอะไรได้บ้าง
มันจะเป็นเลขอะไรได้บ้างมันเป็นกระสือ
คุณเขียนมาสอนจะเป็นเลขได้ยังไง ได้เหรอ ไหนเลขอะไร ก็ได้ อยู่ที่คนมอง
คุณเขียนมาสอนบอกหน่อยซิมองเป็นเลขอะไร นี่นี่นี่นี่ เลขเจ็ด
ตรงปลายไงเห็นป่ะปลายปลายปลายไส้อะปลายลำไส้อะ เจ็ดตัวเดียวมันพอที่ไหนแล้ว
กระสือเนี่ย เจ็ดแล้วอะไรอีกเนี่ย ให้คุณผู้ชมไปดูต่อ ไปขยายซูมดูต่อ
นานอยู่ช่วงสองทีก็บอกเลขเดียวมาทั้งทีต้องเอาให้คุ้มนะ มาถึงก็โดนกระสือเข้าไปเลย